รถคันนี้จอดจอดติดไฟแดงกันอยู่นะ กดแต่ก็ไม่ไปสักทีมันเขียวนานแล้ว
เดี๋ยวมันจะแดงอีกแล้วเนี่ย พี่ครับ พี่ครับ พี่ พี่ พี่ครับ พี่ครับ
ข้าวเกี๊ยวแกงข้าวแกงเขาบอก พี่ พี่ พี่ครับ พี่ไหวปะเนี่ย ไหวปะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพลเมืองดีเข้าไปเรียกนะฮะ
คือผู้ชายคนนี้เมาแหละ

ไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมุติคราวนี้พอ

คราวนี้เรื่องจะเกิดเลยดิเรื่องจะเกิดสิ

ถนนนิมิตรใหม่ครับพลเมืองดีช่วยกันเรียก

พลเมืองดีต้องช่วยขับไปส่งบ้านแทนแต่ว่า
คงใกล้ถึงพี่เขาเลยวางใจ
นะครับบ้านไม่ได้ไกลจากแยกนี้นะฮะ

ด้วยความเป็นห่วงจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ